คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
จอดรถไว้พร้อมกับจุดไฟเผาตัวเอง
จนทำให้ไฟลุกท่วมรถแบบนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปพยายามช่วยดับไฟ
และพยายามที่จะช่วยคนที่ติดอยู่ในรถ
ช่วยออกมาไม่ได้ครับเพราะเสียชีวิตในที่สุด
เพื่อนของผู้เสียชีวิตก็เล่าถึงปมเหตุบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
เครียดเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็เครียดเรื่องของเศรษฐกิจหนี้สินอะไรต่างนานาด้วยนะครับ
ก็เคยในภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
หมายเลขทะเบียน หกกไก่ขไข่ เจ็ดสามหกเจ็ด กรุงเทพมหานคร
จอดอยู่บริเวณลานกว้างฝั่งตรงข้ามวัดทองเนียม
เรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้แขวงแล้วก็เขตหนองแข็ม
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่จึงสามารถควบคุมเพลิงได้
และคิดดูตอนที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านพยายามที่จะไป
ระงับเหตุควบคุมเพลิงก็ต้องเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ในรถถูกไฟเผาไหม้จนเกรียม
ช่วยเหลืออะไรออกมาไม่ได้นะครับซึ่งในรถเนี่ยก็หลังจากเพลิงสงบ
ก็พบว่าร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ที่เบาะคนขับ
คือนายกฤษณพงศ์เพชรดีอายุสี่สิบปีเป็นชาวกรุงเทพ
ก็ถูกไฟคลอกในสภาพไหม้ดำเป็นตอตะโกเลยล่ะครับ
ที่บริเวณหว่างขาเขานั่งทับขวดแก้วคล้ายขวดเบียร์
บรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่หนึ่งขวดนอกจากนี้ที่เบาะข้างคนขับ
ก็พบยาจุดกันยุงวางไว้หลายขดรวมทั้งกองเอกสารและสมุดบัญชีเงินฝาก
ที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับเรื่องของศพผู้เสียชีวิต
ก็มีการมอบให้กับกู้ภัยป่อเต็กตึงนำศพไปชนะสูตรต่อนะฮะ
นำศพไปส่งชนะสูตรต่อนะครับก็อย่างที่บอกไปตรวจสอบภายในรถ
มีทั้งขวดบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะมีทั้งยากันยุงที่จุดวางไว้หลายขดนะครับ
รวมทั้งกองเอกสารเป็นกระดาษและสมุดบัญชีเงินฝากนะครับคาดว่าทั้งหมดเนี่ย
จะรมตัวเองในรถนะฮะจุดไฟเผาตัวเองแล้วก็ใช้เอกสารกระดาษอะไรต่างๆ
เป็นเชื้อเพลิงนะครับตำรวจสนหนองแขมก็รวบรวมไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นผู้ตายขับรถเข้ามาจอดที่ลานดินในตอนบ่าย
จอดได้ไม่เกินยี่สิบนาทีก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นนะฮะพอหันไปดูก็พบรถคันดังกล่าว
ซึ่งปิดประตูปิดกระจกเอาไว้อย่างแน่นหนาจากนั้นก็มีกลุ่มควันลอยออกมาจากด้านในห้องผู้โดยสาร
แล้วก็มีแสงเพลิงลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วตัวชาวบ้านเองตกใจนะครับ
เพราะว่าในรถเนี่ยยังมีคนอยู่ในรถอยู่เลยนะฮะก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาตรวจสอบ
กระพบกระทั่งพบว่าเป็นเหตุเผาตัวเองฆ่าตัวตายอยู่ในรถนะครับ
ทางด้านของอดีตภรรยานะฮะก็คือ อดีตภรรยาของผู้ตายเนี่ย
ก็ให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่บอกว่านายกฤษณพงศ์เพชรดีผู้ตายเนี่ย
คือได้เลิกรากับเธอไปประมาณสิบปีแล้วก่อนจะไปมีภรรยาใหม่
แล้วก็มีลูกกับภรรยาใหม่โดยแม้จะเลิกรากันไป
แต่ก็ยังมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่นะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ตายมักจะมาบ่นให้ฟังถึงปัญหาครอบครัวแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทอง
ที่ไม่พอใช้ติดหนี้ติดสินหาเงินมาชำระไม่ทัน
อีกทั้งต้องวิ่งแท็กซี่รายได้ไม่ค่อยมีนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยนะฮะเพราะว่าผู้ตายเนี่ย
ก็มีอาชีพขับแท็กซี่ของสากรปฐุมวันแท็กซี่จำกัด
เป็นรูปประจำตัวยืนถ่ายภาพข้างรถคันเกิดเหตุ
แล้วก็แคปชั่นบอกว่าสู้โควิดไปด้วยกัน
ก็รู้แล้วล่ะว่าอดีตสามีคงเครียดหลายเรื่องนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็พยายามฆ่าตัวตายมาแล้วสองครั้ง
แต่ก็คนในบ้านมาเห็นก็ช่วยกันห้ามเอาไว้ได้ทันนะครับ
พยายามที่จะฆ่าตัวตายมาแล้วหลายครั้ง เขาก็นานนานมาแล้วอะ
เมื่อสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีที่แล้วมันเป็นเรื่องโบราณมากแล้ว
มันไม่น่าใช่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะ
เออนะครับก็ทุกคนไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นจะฆ่าตัวตายได้
แล้วก็ใช้วิธีแบบนี้แต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นนะฮะ
บอกว่าสู้โควิดไปด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ภาพคู่กับเด็กชายวัยประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี ซึ่งคาดว่าจะเป็นลูกชายนะฮะ
มีการโพสต์ภาพกับลูกชายบ่อยครั้ง
แล้วก็มีเพื่อนในเฟซบุ๊คเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
ธรรมนองที่ว่าให้สู้ชีวิตต่อไปสู้ชีวิตไปด้วยกันนะครับ
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะพยายามติดต่อญาติและบุคคลใกล้ชิด
มาทำการสอบปากคำหาสาเหตุ
ส่วนการก่อเหตุครั้งนี้ตำรวจก็บอกแบบนี้เลยนะครับ
เรื่องของรายละเอียดก็คือน่าจะเป็นการรมควันด้วยยากันยุง
ก่อนจะจุดไฟเผาขังตัวเองในรถ
ก็ต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบของกองพิสูจน์หลักฐานต่อไปนะครับ
นะฮะทางด้านของคนใกล้ชิดแล้วก็คนสนิทหรือว่าเพื่อนต่างเนี่ย
ก็พูดถึงผู้ตายบอกว่าผู้ตายเนี่ยมักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับภรรยานะฮะ
ซึ่งมีลูกชายด้วยกันแต่ก็ไม่ยอมพูดจากันมาสามปีแล้วคุณ
จนทำให้เจ้าตัวเกิดความเครียดคิดจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดน้ำ
และก่อนหน้านั้นก็วิ่งให้รถชนมาแล้วแต่ไม่สำเร็จ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามที่คิดฆ่าตัวตายแล้วก็ฆ่าตัวตายสำเร็จนะครับ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวนะฮะ
อย่าหาหนทางในการตัดสินใจหาทางออกด้วยการฆ่าตัวตายเลยนะฮะ